ค่อยรวย เศรษฐีป้ายแดง
สู่วาไรตี้ปากท้อง ขอรับสู่วาไรตี้ปากท้องของ
คนอยากรวย กับรายการเศรษฐีป้ายแดง เพราะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พาน้องมาทำไมตั้งอายุทยามันไก่มากเด้อ
คือร้านนี้ครับเป็นร้านที่อาจจะดูบ้านนะ
เป็นเพลิงไม้ขายดีจัด
ขณะที่ว่าช่วงพลิกเนี่ยนะครับ
รถมาจอดรอแบบยี่สิบสามสิบคัน

ที่นี่ก็คือร้านอาหารนายแกะ
ที่เฮียป้องพามาในวันนี้
ทำเอางงกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ

อยู่ท่ามกลางทุ่งนาวิวดีดี
ริมถนนเส้นลบบุรีบางปะหัน

ข้างในเนี่ยจะมีอาหารระดับเหลา

ราคาเนี่ยถูก

ที่เราจะมาค้นหาเส้นทางรวย

ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ก๊อฟค่ะ

ตอนนี้นะทุกคนค่ะเป็นเรื่องที่ดีมาก

เหลือพิธีกรหญิงแค่คนเดียว เดี๋ยว

นี่โอ้โหไปสัมผัสบรรยากาศอายุทยามา

ทำไมมาเปิดร้านอาหารจีนตรงนี้
เพราะเขาไม่มีขาย อ่า แต่พอไม่มีใครขาย
ไม่คิดหรอกว่ามันจะไม่มีใครกินอะพี่ท็อปเอาจริงๆและที่สำคัญที่นี่ราคาถูกมาก แปดสิบบาท ครับ จานละ แล้วทำไมทำราคาได้ถูก จานละเริ่มต้นที่แปดสิบบาท

อย่าอย่าอย่า อุ๊ย

ก็มีรถมาจอดวันหนึ่งบางทีสามสี่สิบ

นี่ขายคนเยอะกว่าคอนเสิร์ตจ้านงผณีอีก อันนั้นเงียบอันนั้นเงียบกริบเลย อันนั้นเงียบกริบเลย อันนั้นไม่มีรถจอดเลยนะ สบายสบาย คือบรรยากาศ

เป็นอาหารจีน จีน งูเลื้อยลงมา งูเลื้อยลงมา ไม่มีไม่คิดจะห้ามไม่ห้าม อะ เดี๋ยวนี่น้องก๊อฟ ชื่อก๊อฟคุณพ่อชื่อ คุณแกะ แกะ แกะ คุณลุงแกะ

ครูเนี่ยเป็นคนที่เริ่มบุกเบิก งั้นเราจะไปเจอตัวจริงเสียงจริงหน่อยไหม ปักปักปัก ใช่ นี่อยู่ในนี้
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปหาลุงแกะหน่อยนะครับไปครับ จากที่
พี่ก๊อฟเล่ามาทั้งอาหารจีนทั้งราคาถูก
ทำเอาอยากรู้เลยใช่ไหมล่ะครับว่าการทำอาหารระดับพัฒนาคาร
ในราคาบ้านแบบนี้เนี่ยเขาทำได้ยังไง
สงสัยต้องไปถามเจ้าตำรับอย่างลุงแกะกันที่ในครัวเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อันนี้เมื่อกี้เรารู้จักแล้วนี่คือคุณลุงแกะคุณพ่อพี่ก๊อฟค่ะ
ส่วนนี้คือ คุณแม่ ส่วนที่กำลังผัดอย่างเมามันนี่คือ คุณน้องชาย คุณแม่
ชื่อว่า น้องกุ๊กอันนี้โอ้โหเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆ
ลุงแกะก็เริ่มแบบถ่ายวิชาให้ลูกแล้ว
ใช่คือคือลุงแกะเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะถ่ายหรอกแต่เขาอยากจะ
เอาจริงและที่สำคัญคือพี่กุ๊กทำก็คือรสชาติเหมือนพ่อเลยใช่ไหม
เป๊ะปังแล้วจะบอกว่าพี่กุ๊กนี่ไม่ได้แบบตื่นมาแล้วมาทำนะ
อ่าต้องขับรถเป็นร้อยโลมา
ขับไปไหนพี่กุ๊กมาจากไหนคะ แฟนอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะพี่กุ๊ก ทำทำไมไม่เอาแฟนมาอยู่ที่เนี่ยคะ สระบุรี ใช่ครับ ใช่ เขาอยู่กับแม่เขา แม่เขาอยู่กับแม่คนเดียวแม่ เขาอยู่กับแม่เขา ไม่รายการนี้จะบอกว่าถ้าเกิดช่วงแขกกันเยอะเนี่ย

ภาพให้ดูว่าเสียงอาจจะดังนิดนึง แม่ ถ้วย แม่เตรียมถ้วยนี่เป็นไง ถ้าเป็นแม่หนูเมื่อกี้นะแม่อย่างเงี้ยแม่หนูตอบอะไรอย่างนี้เลยอะแม่หนูเป็นอย่างนี้เลยอะแม่ แม่อย่าเพิ่ง
เข้าใจผิดกันนะครับการที่ต้องพูดเสียงดังใส่คุณแม่เนี่ยเขา

จนทำให้แก้วหูฉีกมาก่อน

ก็เลยยังคงมาช่วยงานที่ร้านอยู่นั่นเองล่ะครับ

จีนถ้วยแท้ปีโง่กล้วย
อ้าวอะไรเนี่ย ยังไง นี่นี่ปีนี้เราไปเยอะแล้วนะ
เริ่ม เอาเดี๋ยวไม่สงสัยแล้วว่านี่เห็นไหม

ซึ่งวิธีการทำโงก๊วยผัดกุ้งนั้น

พอกุ้งสุกก็ใส่แพ่วแปะก๊วย

ซึ่งพอทั้งหมดร้อนทั่วถึงแล้ว
ค่อยใส่น้ำมันหอยและเม็ดมะม่วงหิมพาน
จากนั้นจึงปรุงด้วยพริกแดงต้นหอมและพริกไทย
เมนูขึ้นชื่อของทางร้านแล้วล่ะครับ
หนูอยากได้แบบเมนูแบบบ้านๆบ้าง ฮะ ฮะ บ้านก็จะมีปลาหมอชูชี ปลาหมอชูชี อัน
คู่แข่งกับแม่พี่ไหมเนี่ย พี่ครับจัดการ นี่จะบอกว่าอันนี้ไม่ไม่ใช่ปลาหมอธรรมดา อันนี้มันคือปลาหมอ อย่างเงี้ยเลยอะ มันใหญ่มากเฮีย โอ้โหเฮียเคยกินปลาหมอตัวเท่านี้ไหม อ๋อนี่คืออ๋อนี่คือใหญ่ใช่ไหม ซึ่งเทคนิคการทำชูชี
ปลาหมอของร้านในแกะจะใช้วิธีการทอดปลาหมอก่อนนะครับเพื่อให้
แค่ดูอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอนะครับ
เฮียป้องน้องจ๊ะต้องขอลองทำด้วย
แต่ก่อนที่เราจะได้เห็นฝีมือการทำกุ้งนึ่งนมสด
ฝีมือสองพิธีกรของเรา
ตอนนี้ขอข้ามจังหวัดไปที่นครปฐมกันก่อน
เพราะที่นี่เขามีอีกหนึ่งไอเดียช่องทางทำเงิน
ที่ใครเป็นสายหมู่ก็ต้องรู้จักกันดี
กับเทวบันดาลร้านขนมลาดูโมทะกะ
สำหรับถวายองค์เทพ
ที่ยอดจองออนไลน์เนี่ยครับ
ถล่มทลายสร้างรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนเลยทีเดียว
ซึ่งชื่อร้านเทวบันดาลเนี่ยครับ

ลองไปคุยกับพี่นุชเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
สิ่งที่พระพิคเนตท่านทรงประธานให้เลย

ถ้าอยากจะให้พี่ทำขนมถวายองค์เทพเนี่ย

ก็ขอท่านให้งบประมาณที่มา
ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเทวบันดาลค่ะ
แม่สมชื่อจริงเลยนะครับ
ซึ่งนอกจากตัวพี่นุษย์เองแล้วเนี่ย
ก็ยังเห็นว่ามีคนที่ถวายขนมแล้วดีขึ้นมาด้วยใช่ไหมล่ะครับ
คือมีลูกค้าก็คือมารีวิวบอกทางร้านค่ะ
ว่าหนึ่งมีโชคมีลาภ
ในจุดที่รู้สึกว่าไม่มีทางออกแล้ว

ขอท่านแล้วก็บูชาแล้วก็ได้โชคได้ลาภมา
โอ้โหทำให้มีโชคมีลาบขนาดนี้เนี่ย
และทางร้านเองขายดีขนาดไหนกันล่ะครับ
รายได้เนี่ยต่อเดือนเนี่ยก็
อัพไปจนถึงประมาณ สองแสน ค่ะ
ที่พีคที่สุดของที่ร้านนะคะ
วันหนึ่งก็คือร้อยกล่องเท่าที่เรารับไหวอะค่ะ
แล้วการถวายขนมให้กับเทพแต่ละองค์
แตกต่างกันหรือเปล่าล่ะครับพี่นุษย์
ค่ะแล้วก็จะมีขนมในการถวายองค์เทพ

ไม่ว่าจะเป็นขนมถวายท้าเวสสุวรรณ

ชุด original เลยก็คือขนมลาดูโมทกะสีเหลืองนะคะ
เป็นสูตรนมสดค่ะถวายพระพิคเนต

ที่ถวายพระพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ได้ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนในการทำขนมลาดูโมทะกะ
ก็จะเริ่มจากการคั่วเนยกี่
ที่ทำมาจากนมวัวหรือนมควาย
กับแป้งเบซานที่ทำจากถั่วลูกไก่
โดยที่วัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้
ต้องนำเข้ามาจากอินเดียเลยล่ะครับ
ค่ะขนมของที่ถวายองค์เทพนะคะ
เราจะไม่ใช้ขนมที่มีส่วนผสมของไข่ไก่นะคะ
องค์เทพแต่ละพระองค์อะค่ะท่านไม่ได้ทานเนื้อสัตว์
เพราะว่าสมัยโบราณอะเชื่อกันว่าไข่ไก่เนี่ย
ก็คือเหมือนมีมีตัวอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ท่านก็เลยไม่ไม่เสวยก็คือเชื่อกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
จากนั้นก็คั่วอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
จนแป้งสุกแล้วก็นำมาผึงไว้อย่างน้อยสี่ชั่วโมง
เพื่อให้แป้งเย็นและอยู่ตัว

ก็จะนำมาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งใส่นม
กับสีผสมอาหารนิดหน่อย
แล้วก็นวดให้เข้ากันจากนั้นจึงทำการปั้นได้
ถ้าใครเอาไปทำตามก็สามารถที่ระหว่างที่ปั้นเนี่ย
ก็สวดพระคาถาในการบูชาพระพิคเนธไปด้วยว่า
โอมศรีคเนสายะนมัตอย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ
หรืออีกแบบหนึ่งก็จะใส่แม่พิมพ์ส่ง
ที่เรียกว่าโมทะกะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ส่วนขนมลาดูโมทะกะสำหรับถวายองค์เทพรสชาติอื่น
ก็จะมีวิธีการทำเริ่มต้นเหมือนกัน
แต่จะเพิ่มเติมส่วนผสมอื่นเข้าไปในตอนนวดแป้งและตอนปั้น
หรือใส่แม่พิมพ์แบบต่างนั่นเองล่ะครับ
ที่ร้านนะคะไม่มีหน้าร้านค่ะจะขายทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ
ก็คือมีทาง Shopee Lazada แล้วก็ทางหน้าเพจเอ่อ
เทวบันดาลขนมและเครื่องบูชาองค์เทพนะคะ
ราคานะคะเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีขายตั้งแต่สามลูกขึ้นไปค่ะ
ก็คือเบสิกเลยถ้าไม่มีทองคำน่ะไม่ได้แปะทองน่ะ
เราจะขายที่ราคา สามสิบเก้า บาทค่ะ แต่ว่าถ้า เก้า ลูกก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
ยังไม่รวมส่ง จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ

หนึ่งวันค่ะ เอาไข่ใส่กระมังก่อน
อย่าให้ไข่แดงแตกนะ ไข่แดงออก ไข่แดงออก อย่าให้ไข่แดงแตกนะ ไม่แตก เอาไข่แดงออก

โอ้ แตก แตก แล้ว
เห็นว่าช่วงแรกก่อนจะมีวันนี้นี่ช่วงนั้นคุณลุงแก่ก็ลำบาก
เห็นบอกเคยมีเงินติดตัวอยู่สองบาทเลย
คุณลุงคุณป้านี่เป็นคนเรียกว่าประหยัดมัธยัติมาก
จ๊ะรู้ไหมนอนที่ไหน
นอนที่ร้าน เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้าย
แดงกันอีกครั้งนะครับเมื่อช่วงที่แล้วสองพิธีกรของเราได้
เข้าไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับกันถึงในครัวซึ่งตอนนี้พี่ก๊อฟและลุงแกะก็

คือกุ้งนึ่งนมสด ไม่ต้องเป็นแล้วนะพระเอกเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่เป็นตลกเทคนิคการทำหนูจะบอกว่ามันไม่ง่ายนะเฮีย
เพราะว่ามันต้องเอาไข่เนี่ยตีกับนม อะ มาดูขั้นตอนค่ะ ยังไงพี่ก๊อฟ เอาไข่ใส่กระมังก่อน อย่าให้ไข่แดง
ตกนะ ตักไข่แดงออกตักไข่แดงออก อย่าให้ไข่แดงแตกนะ เอาไข่แดงออก เฮ้ยอย่าไข่แดงแตก แตกแล้ว
ใหม่ใหม่ อ้าวเฮ้ย

ไข่แดงแตกไปซะได้งานนี้เนี่ยคงต้องถึง

แทมแทมปึ้มปึ้ม
ดูดีน่ากินมากอ้าว

แม่ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนักนะครับ

ก็เอาวิธีทำไปลองสร้างสรรค์เมนูเด็ดแบบนี้กันได้เลย
แต่ตอนนี้ได้เวลาที่จะมาพิสูจน์ความอร่อย

มีเมนูทั้งที่คุณลุงทำให้
แล้วก็เมนูที่น้องจ๊ะทำ

กุ้งนมสดคือมันอร่อยมาก

ด้วยความที่แบบว่ามันเข้ากันทุกคน

เหมือนแบบเราไม่ได้กินข้าวไปเลยเมื่อกี้นี้

แล้วอร่อยมากคือจะบอกว่า
เลือดปลาหมอพ่อมันดูสดมากเลยอะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นอีก

จนถึงขั้นยอมมาต่อคิวรอ
รสชาติจะสมคำล่ำลือขนาดไหน

อันนี้ไส้เทวดาเป็นไส้หมูทอดกรอบ

แต่ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็เป็นหมูได้

เนื้อนุ่มนะครับแล้วก็มีรสชาติของซอส

กินแล้วมันต้องนี่เลย อร่อยอะโอ้

อร่อยถึงขั้นลุกขึ้นเต้นเลยเหรอน้องจ๊ะ

แต่ได้รู้ซึ้งถึงรสชาติที่เรียกว่า
เป็นหัวใจที่ทำให้ร้านในแก่ขาย

ว่ากว่าจะได้มีร้านแบบทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา
ว่าช่วงแรกก่อนจะมีวันนี้นี่ช่วงนั้นคุณลุงแก่ก็ลำบาก
เห็นบอกเคยมีเงินติดตัวอยู่สองบาทเลยเหรอ

เพราะอะไรกินแล้วเดี๋ยวค่ารถเมย์ไม่พอ
ต้องต้องอดอดมากินบ้าน

ก็ต้องไปหาปลามั่งงมหอย

จากการใช้ชีวิตในเมืองกรุง

ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงครอบครัว
จึงได้ตัดสินใจย้ายกลับมาอาศัย
อยู่ที่อายุทยาบ้านเกิดนั่นเองล่ะครับ
แล้วสุดท้ายเริ่มทำร้านอาหารยังไงครับ?

ก็เอาเสา ทำกันแล้วก็มุงจาก

ตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นแปดโต๊ะแล้ว

ทำไมถึงได้เปลี่ยนมาทำเป็นอาหารจีน

แล้วคนบ้านจะไม่เข้าไปกิน

ช่วงนี้มีเห็นมีการถ่ายทอดวิชาให้กับลูก

เพราะคนเขารู้ว่าเราไม่ได้ทำ

แต่จริงแล้วเราก็ไม่ได้ทำลูกทำ
แล้วตอนนี้เขารู้กันหมดแล้ว
แต่ก็บอกไปเลยว่า

คุณลุงคุณป้านี่เป็นคนเรียกว่าประหยัดมัธยัติมาก

เห็นห้องข้างห้องครัวมันนั่นนะห้องนอนแก

ทำไมถึงนอนที่ร้านเลยครับคุณลุง?
ขี้เกียจเดินเข้าบ้านขี้เกียจเดินเข้าบ้าน
โอเครู้เรื่องขี้เกียจเดินเข้าบ้าน
คุณลุงกับพี่ก๊อฟเนี่ยมีอะไรแนะนำไหมว่า
เออการจะมีกิจการตัวเองการจะเปิดร้านเนี่ยควรจะมีเคล็ดลับควรจะมีหลักการอะไรบ้าง

ใช่เพราะว่าเปิดแรกๆมันไม่มีคนรู้จักมันขายไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ต้องทน ครับขยันข

เรื่อย คืออร่อยจริงคนติดเนี่ยแต่ไม่ใช่มาแล้วก็ปิดปิด มันก็เขาก็จะมาอีก ปิดปิด
ใช่เหมือนเทศกาลอย่างนี้บางร้านคือเขาหยุด เราขายของนี้เราหยุดไม่ได้เราเที่ยวไม่ได้อะ ค่ะ
เพราะว่าคนที่เขาหยุดเขาต้องการมากิน แล้วเราก็ไปหยุดหลังจากที่เขาไปทำงาน ครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเหมือนกันในร้านอาหารวันเทศกาลวันหยุดเนี่ยคุณต้องเปิด

ก็มาเส้นบางปะหันลพบุรีเส้นสามสี่เจ็ดเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์
หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง โทรมาถามได้ว่าร้านเปิดหรือปิดแต่เราไม่รับจอง นะฮะ
อ่าอยากชัวร์มาต้องมาเก้าโมงมาก่อนร้านเปิดนิดหนึ่ง

และจะได้รับประทานแน่นอนนะครับ

ง่ายจนกลายเป็นจุดขายที่ทำให้ร้านอาหารในแกะขายดิบขายดีกันไปแล้ว
จากบรรยากาศทุ่งนาข้าวเขียวขจีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็กลับมาสู่เมืองกรุงกับร้านข้าวแกงครัวพ่อเอก

เลยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของยอดขายเท่าไหร่
ก็เลยอยากให้สินแสชัยช่วยแนะนำกันหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดี ครับ ครับ สวัสดีครับ
เปิดเดือนนึงเนี่ยลูกค้าเป็นไงผลตอบรับ
ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ อ๋อครับ

ส่วนมากก็จะเป็นพวก เพื่อนๆนะครับ ฮะ

ซึ่งที่ร้านข้าวแกงครัวพ่อเอกแห่งนี้เนี่ยครับ
ก็มีทั้งจุดที่ดีและจุดที่ผิดตามสายของห่วงจุ้ยอยู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูจุดที่ดีกันก่อนเลยดีกว่าครับ

ที่ผ่าซับข้าวของร้านคุณเอกนะครับ
หลังบ้านคุณเอกหลังร้านค้าคุณเอกเป็นทิศเหนือ
เพราะฉะนั้นเป็นมังกรตัวผู้นะครับ
น้ำเข้าทางทิศใต้ด้านหน้านะครับ
ไหลไปทางหลังบ้านเพราะนั้นเป็นหัวมังกร

ส่วนน้ำเสียก็ออกทางหางมังกร
ก็ถูกต้องอีกนะครับเขาเรียกว่าตามกระแส
ก็คือหัวมังกรอยู่ทิศตะวันออก

ซึ่งกระแสน้ำออกถูกก็คือจะเข้าแล้วออก

มีตรงจุดไหนบ้างล่ะครับสินแสชัย
จุดที่เสียจุดที่หนึ่งของร้านคุณเอกก็คือ

หน้าร้านควรที่จะใช้สีสดใส

ทางหน้าเป็นทิศใต้แล้วเราขายอาหาร

ซึ่งที่สินแสชัยบอกแบบนี้นั่นก็เพราะว่า

ทิศใต้เป็นตัวแทนของธาตุไฟ
ส่วนทิศเหนือเป็นตัวแทนของธาตุน้ำ
ซึ่งถ้าหากหน้าร้านของใครอยู่ทางทิศใต้
แต่กลับใช้สีที่เป็นสีโทนเย็น

เช่นสีดำหรือสีฟ้า
ก็จะเปรียบเสมือนเป็นการดึงพลังของน้ำ

เพราะฉะนั้นที่หน้าร้านของครัวพ่อเอก

ที่เป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟนั่นเองล่ะครับ

ดูข้างในเราไม่รู้ว่าเราขายอะไรนะฮะ

ซึ่งมันชนหลังเคาน์เตอร์นะฮะ

เคาน์เตอร์ที่ดีไม่สมควรหลังลอย
จะต้องเป็นหลังทึบหลังสงบนิ่งนะครับ

เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์เก็บตังค์อยู่ตรงนี้

เพราะชัยภูมิหลังถึงทิศเหนือเนี่ย
เราจะต้องเอาเคาน์เตอร์ไปอยู่ทางทิศใต้ให้ได้นะฮะ

หลังพิงตะวันออกหันหน้าไปทางตะวันตก

ซึ่งผิดเย็นร้อนมันเป็นรังสี

จุดเคาน์เตอร์เก็บตังค์

ตอนนั้นคือเดลต้าคือหนักมาก

ซึ่งเป็นตลาดยิ่งใหญ่ของจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ที่มาที่นี่ใบตองไม่ได้มาคนเดียวแน่นอน

มามาโอ้โหทำงงทำงาน

ชอบกินพวกขนมจีนอะไรอย่างนี้ไหม

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกินแล้วแบบมันจะระคายคอ ตายแล้ว
เหมาะมากร้านนี้เพราะว่าวันนี้จะพาลิตาและคุณผู้ชม
ไปกินร้านขนมจีนปักใต้ที่ดังมากในตลาดรังสิต
จริงเขาไม่ได้มีสาขาเดียวเขามีสี่สาขา
บอกขายดีมากจริงแล้วเขาทำเส้นสดแบบที่ชอบเลย
จริงหรือเปล่าอยากรู้ไหมว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน

แต่ถามถึงร้านขนมจีนที่ตลาดรังสิตแห่งนี้

นอกจากร้านสมชายขนมจีนปักใต้
ที่อยู่คู่กับตลาดรังสิตมาเกือบสามสิบปี

นับเป็นเส้นขนมจีนได้วันละเป็นร้อยโลเลยทีเดียว
แต่เขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้เนี่ย
ต้องตามน้องใบตองไปดูกันครับ

สวัสดีคุณพ่อค่ะ สวัสดีครับผม

อันนี้เป็นกะทิกรุงเทพฮะอันนี้เนี่ยน้ำยาป่า อันนี้เขียวหวานไก่ อ่า
นี่ก็จะเป็นน้ำพริกอะ อันนี้ก็จะเป็นแกงไตปลาครับผมอันนี้แบบ

น้ำพ่อมีทุกภาคเลยนะ

จ้ะ อายแล้วราคาเท่ากันไหมพ่อ
ราคาเท่ากันนะตอนนี้ขายหน้าร้านถ้าเป็นชุด
ก็ชุดละห้าสิบบาทจ้ะใส่จานก็สี่สิบบาทครับผม
แล้วพ่อวันหนึ่งขายแบบเส้นขนมจีนอย่างนี้ได้เยอะแค่ไหน

พอเราทำเองเนี่ยเหมือนกับเอาใจลูกค้า
อยากให้ลูกค้าได้ทานของสด

หนูเห็นไอ้เนี่ยแล้วอันนี้ไม่ได้ถามเลยนี่คืออะไรอะ
ไอ้นี่เหรอเกมจะทำน้ำยาปูอะทำให้ดูเดี๋ยว อ่าแล้ว
ที่เขา บอกว่า มาที่นี่แล้วต้องกินเป็นของดีของเด่นของที่นี่คือน้ำยาอะไร ใส่กะทิไว้ก่อน
สาวน้ำสิ สาวน้ำสาวน้ำสูตรชาววังเลยนะ อ่าสาวน้ำอยู่ตรงนี้
โอเคพ่อทำให้ดูเลยได้ไหมจ๊ะ โอเคจ้า ทำเลยนะ พ่อทำเถอะหนูขี้เกียจฟังเพื่อนแล้ว
อันนี้สับปะรด ขิง แล้วก็เป็นพริก แล้วก็กระเทียมใส่กุ้งแห้งแล้วก็น้ำตาลแล้วแต่ชอบ อ่าสับปะรด อ่าขิงจ้ะพ่อจ๋า
ไอ้กะทิที่เรากะทิสด แล้วก็ราด โอเค ตอนแรกพ่อตักเต็มนะพัดลมปลิว เอาออกหมดแล้ว
งั้นขอรับมา เลย สุดยอด ใจเห็นใจทักเงินทองไหลมาเทมา
ไม่ได้ให้พรอะมาฉันถือ ดูสิคือคือน้ำลายมายังไม่ได้กินเลย
ฉันเห็นพ่อบีบมะนาวก็คือได้มาก อาม พ่อ อร่อยนะเนี่ย อร่อยไหมขอบคุณมากครับ
อะอะเนี่ยค่ะอืมไปสิไปสิแล้วเดี๋ยวเธอจะพูดคำเดียวกับฉันว่าเออสับปะรดพ่ออร่อย
พ่อซื้อสับปะรดร้านไหน
มันมีความแบบหอมมันอะ คือของพ่ออะดีตั้งแต่เส้นแหละเพราะว่าเส้นเขาสดแล้วเส้นเขาจะไม่มีกลิ่นเหมือนหมักดอง
สองก็คือกะทิพ่อเขาว่ามันไม่ข้นจนเกินไป

มันป่นมาแล้วแบบไม่ทำให้เราต้องอายเธอเข้าใจไหม

โอเคงั้นเราตามหาเคล็ดลับความอร่อย

ไอ้นี่สวนนี้ก็เป็นหัวกะทินะ

ปลาเราก็ใส่ปลาน้ำดอกไม้

ปลาน้ำดอกไม้เนื้อมันจะขาวแล้วมันฟู

เมื่อกี้นี้เรารู้แล้วเคล็ดลับความอร่อยก็คือน้ำยาที่พ่อทำสดสดวันต่อวัน
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นอร่อยที่เส้นที่เราชิมกันไป
เส้นก็ต้องเป็นเส้นสดทำวันต่อวัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเส้นสดกันบ้างดีกว่า เส้นสดเนี่ย
ต้นทุนมันก็จะมันก็จะเยอะกว่าที่เราไปรับเข้ามา จ้ะ

สาวสวยคนนี้คือน้องเจ
คือน้องเจก็คือดูแลเรื่องการทำเส้น

น้องเจเป็นคนแบบควบคุมหมดเลยไหม
แรกๆอะค่ะ ทางร้านเราจะไม่มีเส้นสด

ใช่ใช่ค่ะแล้วคือพอคราวนี้เจเรียนจบมา
ก็รู้สึกว่าพอเรามาขายได้ปีสองปีค่ะ
รู้สึกว่าร้านเรามันต้องพัฒนาแล้วก็ไปต่อได้อีก

แล้วเส้นสดดีกว่าเส้นหมักยังไง
ก็คือเราทำสดใหม่เลยแล้วก็ไม่ใส่สารกันบุตรเลย

แล้วมันก็จะทำให้ร้านเราเป็นเอกลักษณ์ด้วย

แต่ทำไมเราต้องทำสดถึงหน้าร้านขนาดนี้มันสดไปไหมค
ลูกค้าจะได้เห็นเลยไงคะว่าเราสดจริง
สดจริงของดีจริง
งั้นเริ่มเลยคือก่อนที่จะมาทำเส้นหน้าร้าน

ซึ่งการเตรียมแป้งสำหรับทำเส้นขนมจีน
ก็จะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านนะครับ
โดยใช้แป้งสูตรเฉพาะของการทำเส้นขนมจีน
นำมานึ่งให้เนื้อแป้งอ่อนตัวลง
แล้วก็นำไปตีค่อยผสมน้ำทีละนิดนิด
ซึ่งจะต้องจับเวลาให้เป๊ะ
เราก็จะได้แป้งที่ข้นพอดี
สำหรับการนำมาทำเส้นสดแล้วล่ะครับ

ใช่ก็จะดูดแล้วก็ปื้ดจากตรงนี้มา

อุ้ยหรอ อะคุณพ่อปิด ปิดเลยค่ะ

ไปล้างตรงนู้นก่อนด้วยอ่า

ล้างน้ำ

ค่ะแล้วเราก็จะต้องมาจับเส้นจากตรงนี้ให้ออกมาเป็นแบบข้างหน้าอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะ

ทำแบบที่ร้านเราไม่เหมือนใคร ค่ะ

นะแล้วก็วน ปุ๊บ วนหนึ่งวน สองอะสองรอบ
ถ้าเราชำนาญเราจะรู้ว่าเส้นอะเนี่ยมันจะเท่า
เอาจริงนะเมื่อกี้ที่สาวขึ้นมามันยังไม่มีเส้นขาดลงมาเลย

ใสด้วยจะต้องใส อืม

พี่สองคนน่ะอยากจะลองว่าจะจับเส้นได้ไหม

เหมือนรีดผมอะ อุ้ย เออ ใช่ค่ะ

ให้รู้สึกว่าก้อนสวยๆอะค่ะ

อันนี้คือขนมจีนน้ำยากะทิภาคกลาง

ถูกต้องส่วนของลิตาก็จะเป็นน้ำยาใต้นะคะ

ดูเส้นสิ จริง เส้นดีมาก

เผ็ดไหมเผ็ดไหม มันจะมีความเผ็ดของน้ำยาป่า

เป็นไงเธอ อืม หอ

เส้นทางชีวิตของพ่อสมชาย

เรียกว่ายาวไม่แพ้เส้นขนมจีนเลยล่ะครับ
งั้นเราไปคุยกับพ่อสมชาย
กันต่อเลยดีกว่าครับ พูดคุยกันเรื่องของคุณพ่อ คุณพ่อมาเปิดร้านขนมจีนมากี่ปีแล้วอะ น่าจะสามสิบปีได้แล้วครับผม

ชีวิตสงสัยมันจะต้องเป็นแบบนี้อีกนาน

ก็เรามีลูกมีพลังที่จะสร้างครอบครัวของเรา
แล้วก็เลิกทั้งเหล้าทั้งบุรีเลิกหมด

เขาเลยคิดว่าเราควรจะขายอย่างอื่นไหม

พ่อจำได้หม้อแรกตอนนั้นพ่อทำอะไร

อ่าใส่ลูกชิ้น

พ่อตาเขามาสอนทีหนึ่ง
เพราะเราไม่ไม่เคยค้าขายเลยนะ
ลงทุนครั้งแรกลงทุนไปประมาณพันกว่าบาทอะ

รู้สึกจะเป็นน้ำยากะทิกับน้ำพริก ค่ะ

ขึ้นพร้อมกับปริมาณคนกินไหมพ่อ

แล้วจริงไหมที่บอกว่าน้องเจอะตอนเข้าอนุบาลหนึ่งอะ
พ่อจ่ายเงินค่าเทอมลูกไม่ได้

เราก็ไม่อยากจะกู้หนี้ยืมสินใคร

เดี๋ยวถ้ามีเงินแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรียนปหนึ่งปอะไรก็ว่าไป

แต่ว่าพ่อก็ย้อนเวลาไม่ได้

อยากรู้เหตุผลว่าเราอะเรียนจบถึงปริญญาแล้วอะ

ก็คือเราเห็นว่าพื้นฐานทางบ้านเราเนี่ย
คือพ่อกับแม่กว่าจะทำถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ

คือแข็งแกร่งแล้วเราก็แค่มาเพิ่มเติมแล้วก็เสริมให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆเราก็อยากให้พ่อกับแม่ภูมิใจในตัวเราเหมือนกัน ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พ่ออะไรแล้วก็รัก อยากบอกอะไรพ่อหน่อยไหม เอ้พ่อก็รักลูก เส้นทางของร้านสมชายขนมจีน

เพราะคุณพ่อสมชายติดโควิด

ประกอบกับความที่มีอายุมากแล้ว
พามาซึ่งความกังวลของคนในครอบครัว
พอทราบว่าพ่อติดโควิดคือแม่ก็นอนไม่ได้

เราเหมือนเป็นเราเป็นหัวหน้าแล้วเราเริ่มแบบแล้วถ้าพ่อเราเป็นอะไรไป
เราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะใช่

เขาบอกว่าถ้าพ่อเป็นโควิดอะ
คือจะแบบไม่มีเตียงนะต้องไปรอที่ต้องไปรอที่บ้านใช่ใช่ คือคุณพ่อป่วยหนักมากเลยเหรอ ขนาดไหนอะ
ไปตรวจอะเจอ เราก็มีสายมูอะเนาะสายมูคือแบบนึกถึงไอ
ไข่ค่ะ คือเรานับถือมาก ให้พ่อแบบได้อยู่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็ถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่ารับตัวคุณพ่อแล้วนะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ร้านเนี่ยก็แอบเห็นว่ามีสิ่ง
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ด้วยตรงนู้นคืออะไรคะ อ่าหลวงปู่หลิว

เลยซื้อเลขนี้แล้วก็เคยถูกรางวัล แม่ก็ถูกมา
ใช่ค่ะ ผักบุ้งที่ปักปักอยู่อันนี้คืออะไรอะคุณพ่อ

พอย้าย มันงอก ขึ้นมาเองเลยที่แรกก็เป็นยอดเล็กจริงเหรอใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็คือไม่ได้เอามาเพิ่มแต่ว่าน้องยาวลงมา
เขา เขาเติบโตด้วยตัวเขาเอง ยาวมาเองครับผม
เป็นแบบว่าเครื่องยึดเหนียวทางใจสำหรับคนค้าขายแหละเนาะก็มีบ้าง
คุณพ่อฝากข้อคิดอะไรถึงคนที่ทำ ธุรกิจ พ่อในความรู้สึกคุณพ่อนะ ความ จ้ะ

นี่ เฉียบมาก เอาเรื่องจริงนะ
เราไม่อดแล้วกันเพราะว่าเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นขยันไป ขยันเนี่ยไม่อดครับ
ก็จะมีสาขาแรกนะคะ ตลาดรังสิต สาขาที่สองจะเป็นเซียร์รังสิต จ้ะ
ส่วนสาขาที่สามจะเป็นตรงตลาดสะพานแดงคลองหนึ่ง
สาขาที่สี่จะอยู่ตรงเส้นลำลูกกาหลังคอนโดลุมพินี
สุดยอดวันนี้ขอบคุณคุณพ่อสมชาย
สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณน้องเจด้วยค่ะที่มาอาชัน

เพื่อนก็คือรีบหยิบช้อนก็คือเดินออกไปเลยเหมือนลืม
ว่าเออถ่ายทำอะไรกันอยู่ ตองตองต้องถอดหน้ากากก่อนเนาะ ตอง จะกินยังไง